ติดตามประเด็นร้อนรอบโลกตลอดทั้งวัน
ในเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา

ติดตามได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายทหารขอเข้าไปตรวจค้นหลังจากพบว่ามีเศษหินแล้วก็ดิน
ลนใส่ทหารและก็ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
ใต้สะพานคลองสามเชื่อมกับประตู๔

เราจะไปติดตามภาพรวมบรรยากาศจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
รายงานมาจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ
ก็มีเหตุเผชิญหน้ากันระหว่างทหารแล้วก็ลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายค่ะ
จนนำมาซึ่งคำสั่งปิดไม่ให้มีการลำเลียงเสบียงเข้าไป ในวัดพระธรรมกายค่ะ
ประกันตัวในวงเงิน สี่แสน บาท หลังจากที่นำตัวฝากขังศาลธัญบุรีไม่ทันค่ะ พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ถูกนำตัวมารับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งคอสช.
ที่สถานีตำรวจภูทรคลองห้า
โดยพระสนิทวงศ์ก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยค่ะ
ก่อนจะขึ้นไปยังห้องประชุมเพื่อสอบปากคำค่ะ
และหลังจากการสอบปากคำพนักงานสอบสวน
ก็อนุญาตให้ประกันตัวพระสนิทวงศ์ในวงเงินสี่แสนบาทค่ะ
เนื่องจากนำตัวฝากขังศาลจังหวัดธัญบุรีไม่ทัน

ซึ่งพนักงานสอบสวนได้นัดหมาย
เพื่อให้นำตัวฝากขังใหม่ในวันพรุ่งนี้ในเวลาเก้านาฬิกาค่ะ
ขณะที่นายองค์อาจธรรมนิธานะคะ
โศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจพระสนิทวงศ์ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
บอกเพียงว่าดีใจที่ได้เจอกับผู้สื่อข่าว
หลังจากที่ได้รับประกันตัวไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนเหตุการณ์การเผชิญหน้ากันระหว่างทหารและพระสงฆ์
และลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายตั้งแต่ช่วงบ่ายนี้นะคะ
ก็นำมาซึ่งการปรับแผนตั้งรับของเจ้าหน้าที่
ที่บริเวณประตูสี่ของพระสงฆ์วัดพระธรรมกายค่ะ
หลังจากที่การเจรจาทั้งสามครั้งไม่เป็นผลสำเร็จค่ะ
ซึ่งพระสงฆ์ได้มีการสร้างสิ่งกีดขวาง
ป้องกันไม่ให้ทหารบุกเข้ามาภายในวัดได้สำเร็จ
พร้อมกันนี้ค่ะได้มีการ ให้ลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
นำรั้วสังกษีเข้ามาปิดบริเวณด้านข้างคอสะพานข้ามคลองสาม

เนื่องจากจุดนี้ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่ง
ที่สามารถเข้าไปยังจุดสำคัญของวัดพระธรรมกายได้ค่ะ
ขณะที่ทหารได้ตัดสินใจยกเลิกข้อเสนอที่ก่อนหน้านี้
ตัวแทนลูกศิษย์วัดพระธรรมกายขอให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ ให้หมดนะคะ โดยพบว่ามีพระสงฆ์หลบอยู่บนตึกสูงสามชั้น
ซึ่งผิดข้อตกลงที่ได้ทำกันก่อนหน้านั้นค่ะ
พร้อมกับสั่งให้มีการปิดเส้นทางไม่ให้นำเสบียงผ่านเข้าจุดนี้ค่ะหลังจาก
ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้อนุโลมให้นำน้ำและอาหารส่งเข้าไปในวัดได้ค่ะ
ส่วนสาเหตุของเหตุการณ์เผชิญหน้ากันวันนี้นะคะก็มีรายงานมาว่า
จนทหารต้องขอเข้าไปตรวจค้นบริเวณนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาว่า
มีเศษดินและก้อนหินหล่นมาจากสะพานค่ะ
ทำให้ตำรวจและทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณดังกล่าวนั้นนะคะ
ได้รับบาดเจ็บรวมไปถึงมีรถยนต์ได้รับความเสียหายค่ะ
จึงได้นำกำลังเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเก้านาฬิกาค่ะ
พระสนิทวงศ์ก็จะถูกนำตัวมาฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ